บอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าคดีไม่ค่อยจะคืบหน้าสักเท่าไหร่
กรณีนี้ค่ะเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีไปอยู่ที่บ้านแฟนนุ่มนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
แฟนนุ่มไม่อยู่ไปทำงานต่างอำเภอปรากฏว่ามีน้าชายของแฟนนุ่มเป็นน้าแท้นะ
เคาะประตูจังหวะที่น้องผู้หญิงคนนี้อาบน้ำอยู่น้องเขาก็ไม่เปิด
อาบน้ำเสร็จก็รีบเข้าห้องน้าชายคนนี้เคาะอีกน้องไม่เปิดปีนหน้าต่างเข้ามาเลย
อืมแล้วก็ข่มขืนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายน
แจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองนครราชศรีมาผู้เสียหายก็กลัวว่าเรื่องจะไม่คืบหน้านะคะ
ก็เลยร้องเรียนผ่านเพจนี้ด้วย สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
ในเพจเฟซบุ๊คที่เขามีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เขาบอกชื่อน้าชายแฟนนุ่มของเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าที่ก่อเหตุเอาไว้ชัดเจน
บอกว่าชื่อนายวัชรินหรือนายน้อยอายุสามสิบสองปีนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้แจ้งความเอาไว้แล้วทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบความคืบหน้าให้นะคะ
คือทางตำรวจบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายไปแจ้งความก็ให้น้องผู้หญิงอายุสิบห้าเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาปรากฏว่ามีร่องรอยถูกข่มขืนจริงๆ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามเรื่องนี้กับคุณแม่ของน้องผู้หญิงผู้เสียหายที่จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองนะคะอยู่คนละอำเภอกันทางคุณแม่เนี่ยอยู่ในอำเภอคอนบุรี
คุณแม่บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคืนวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
ลูกสาวแม่เนี่ยไปอยู่บ้านแฟนนุ่มมาเป็นปีแล้ววันเกิดเหตุลูกสาวอยู่บ้านลำพังแฟนนุ่มเนี่ย
ไปทำงานต่างอำเภอสองสามวันแล้วก็จะเดินทางกลับ
ลูกสาวเล่าให้แม่ฟังว่านายน้อยน้าชายของแฟนนุ่มของเธอเนี่ยนะคะ
เคาะประตูให้เปิดน้องเขาอาบน้ำอยู่น้องเขาก็เลยไม่ยอมเปิด
ปรากฏว่าเคาะอีกค่ะน้องเขาอาบน้ำเสร็จก็วิ่งเข้าไปในห้อง
น้อยก็ยังเคาะอีกเคาะอยู่นั่นนะคะ ตัวเด็กผู้หญิงวัยสิบห้าคนนี้ก็ไม่เปิดค่ะ
สุดท้ายนายน้อยอาศัยความชำนาญของบ้านพักหลังนี้นะคะ
ปีนเข้าไปทางหน้าต่างที่ไม่ได้ล็อกแล้วก็ลงมือข่มขืนน้องอะค่ะ
อยู่บ้านพอตื่นขึ้นมาน้องเขาก็ไปอาบน้ำปกติเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนั้นก็ได้เดินเข้าไปเคาะประตูห้องน้ำบอกให้น้องเขาเปิดประตู
แต่น้องเขาไม่ได้เปิดน้องเขาไม่ได้เปิดประตู
ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็เคาะอีกบอกให้เปิดประตู
ว่าขอดูหน่อยขอดูหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่น้องเขาไม่ได้เปิดพอเขาอาบน้ำเสร็จน้องเขาก็รีบเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้ายังไม่ทันเสร็จเลยค่ะเขาก็เคาะประตู
แต่น้องไม่ได้เปิดน้องล็อกประตูห้องแต่หน้าต่างมันล็อกไม่ได้
เขาปีนเข้าไปทางหน้าต่างนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครราชศรีมา

ผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดที่ถูกกระทำนะคะ
เพื่อให้แน่ชัดถึงพฤติการในการก่อเหตุ
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจน

เกิดจากคนร้ายที่เป็นน้าชายของแฟนนุ่มข่มขืน
หรือเป็นร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแฟนนุ่มเอง
ก็จะต้องมีการตรวจพิสูจน์ให้ละเอียดให้ชัดเจนด้วย
ทางตำรวจบอกว่ายืนยันว่าคดีนี้ไม่ล่าช้าแน่นอน
แต่ขั้นตอนต่างต้องรอผลการตรวจสอบให้ชัด
แล้วก็ขอให้ญาติของผู้เสียหายมั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอนนะคะ
หลังจากนี้จะออกหมายเรียกคนที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำค่ะ
ถ้ามีความผิดชัดเจนก็จะออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เดี๋ยวดีไม่ดีแฟนนุ่มนี่ก็จะถูกข้อหาพรากผู้เยาว์ไปด้วยหรือเปล่านะครับ